ข่าวดีของคนที่ชื่นชอบละครเวที
สำหรับเจ้าพ่อละครเวทีแห่งเมืองไทย
คุณบอยทะกลเกียจเขาขอนำละครเรื่องหนึ่ง
ลอดลายมังกรคุณผู้ชมเอามาปัดฝุ่นใหม่
แล้วก็รวบรวมเอานักแสดงมากฝีมือมากความสามารถมาเพียบเลยทีเดียวค่ะ

นี่แหละค่ะที่จบลงไปเป็นเพียงแค่บางส่วนของละครเวที
ที่คุณบอยทะกลเกียจเจ้าพ่อละครเวที
เขาตั้งใจหยิบบทประพันธ์อมตะของคุณประพัดศร
เสวิกุลมาสร้างสรรค์ผ่านละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี
มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
พร้อมกับเปิดตัวนักแสดงนำของเรื่องอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ

หรือว่าพี่แบงค์วงแครช

ชาวจีนสู้ชีวิตแล้วก็ยึดมั่นในคุณธรรม
ร่วมมาด้วยคุณนกสินใจที่ก็พลิกคาแรคเตอร์มารับบทภรรยาปากร้ายปากมาก
พร้อมกับทัพนักแสดงอาทิเช่นคุณแกงส้มธนทัศน์
ลูกว่าพิจิกาอาอานัทพล ปุยฝ้าย เอ เอฟ นะครับ
ปอเอเอฟคนนี้เอวดีไม่รู้จะมาโชว์ร่อนเอวอะไรหรือเปล่า
แล้วก็สิงโตสหรัฐกั้งวรกรนะคะ
นักแสดงบอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในละครเวทีสุดยิ่งใหญ่อลังการนี้นะคะ
พร้อมกับออกตัวก่อนเลยว่ากดดันอยู่ไม่น้อยค่ะ
เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่ามีแฟนละครจำนวนมาก
ที่เขาประทับใจในบทละครเรื่องนี้
แล้วก็แบบเวลาคนที่อ่านหนังสือเยอะจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เขาเลยบอกพยายามถ่ายทอดให้ดีที่สุด
ทุกคนตั้งใจแสดงอย่างเต็มที่
เชื่อเลยนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งความบันเทิง
แล้วก็ได้แง่คิดดีต่างสอดแทรกกลับบ้านไปด้วยค่ะ

คือจริงแล้วเรื่องนี้มันมีข้อคิดอย่างที่บอกค่ะ

การดูแลอบรมคือการบริหาร

จนกระทั่งลูกและสู่หลาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวทุกช่วงวัย
ดันเพราะว่าอย่างที่บอกคือบทประพันธ์ดีอยู่แล้ว
ละครที่เคยถูกนำมาถ่ายทอด
ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของพี่ตู่นพล
ที่พี่ตัวเล่นเนี่ยทุกคนแบบว่ายิ่งใหญ่หมดอยู่แล้วนะคะเราก็
เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ยิ่งใหญ่ให้ได้เท่ากับที่พี่ทำไว้ค่ะ
ใครที่อยากจะไปติดตามเรื่องราวละครชีวิตนะคะ

ตุลาคมเมืองไทยรัชดาลัยเทียเตอร์ค่ะ
รวบรวมเอาศิลปินระดับคุณภาพไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ

ต้องไปดูฝีไม้ลายมือด้านการแสดงของแต่ละคนนะว่าเป็นยังไง